คุณผู้ชมครับเรื่องของของอร่อยเนี่ยก็ต้องไว้ใจผม
ผมเนี่ยนะตลอดกินไปทั่วแล้ว เยี่ยมมาก
แล้วนี่จะพาไปตลอดกินที่บ้านผมเอง
จังหวัดพิศนุโลกกับพิซซ่าที่ไม่เหมือนที่ไหนครับ
ใครชอบกินพิซซ่า ฉันน่ะสิ

ไปเลยจ้ะที่นี่นะครับร้านนี้ต้องถูกอกถูกใจแน่นอน
ร้านพิซซ่าแต๊ก ชื่อร้านเขานะพิซซ่าแต๊กครับ
เขาคิดค้นเมนูพิซซ่าแบบฉบับคนไทย
ที่มันผสมผสานกับเมนูของฝรั่ง

นั่นก็คือพิซซ่าหน้าไส้อัวครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีหน้าหมูรมควัน
เสิร์ฟพร้อมกับออเดิฟของทอดอย่าง
ปลาดอลลี่ทอดเฟรนช์ฟรายและรากบัวทอด

เขา ชอบเรื่องเต่านินจา คุณ อ๋อ ฮะ

แต่เขาเลยอยากทำพิซซ่าให้เต่านินจากิน

พอได้แรงบันดาลใจจากภาพยนตร์
เขาก็เลยเอาวัฒนธรรมการกินพิซซ่า

แล้วก็ลองมาทำกินดู

แล้วด้วยความที่ว่าเขาอยากจะกินมันทุกวันเลย

แล้วเขาก็หาจุดที่มันแตกต่างจากร้านอื่น
เพราะพิซซ่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันก็มีทั่วประเทศอะเนาะ
เขาก็เลยหาจุดขายที่มันไม่เหมือนที่อื่น

เขาบอกว่าเป็นสูตรที่อร่อยที่สุดที่เขาชอบนั่นแหละ
ของดีนะจะบอกให้เพราะอะไรวัตถุดิบของเขาเนี่ย
มาจากชาวไทยภูเขาเผามงค์ที่เขาเลี้ยงหมูเอาไว้
เขาไปนำมาจากที่นั่นแล้วก็มารมควันเอง
แล้วก็การเสิร์ฟของเขาเนี่ยมาพร้อมกับออเดิฟอย่างรากบัวทอด

ใช่ไหมโอ้แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเปิดมาได้สักเดือนเสร็จ

เพราะว่าราคาเขาก็ไม่แพงจนเกินไปนะ
ถาดหนึ่งเนี่ยสองร้อยสามสิบบาท
คือเป็นถาดใหญ่นะครับสองร้อยสามสิบบาทเนี่ย
ขนาดสักสิบสองนิ้วคือหั่นออกมาได้สักแปดชิ้น ค่ะ
แล้วเป็นชิ้นใหญ่ทั้งนั้นเวลาหั่นออกมาเออ
อยากกินอยากทานนะครับใครอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก

เขาขายอยู่ที่หัวมุมสี่แยกไฟแดงวัดโพธิญาณริมถนนเอกาทศรสตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เปิดทุกวันนั่นแหละ สิบเอ็ดโมงไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือ
ทุ่ม อืมคุณชนะรู้ไหมพิซซ่าอะไรที่น่ามอง